จะไปต่อด้วยการไปทานหมูกรวบ

เวลาเคี้ยวไปดังกรวบกรวบ

หมูกรอบเป็นสูตรเด็ดสูตรดังเลยนะครับ
เขาบอกว่าเป็นหมูกรอบเงินล้าน
เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นเอาไปติดตามกันครับ

เฮ้ยแต่นี่มันหมูกรอบ
หมูสับอะไรล่ะไม่เกี่ยว
ตลอดกินวันนี้ของเราจะพามากินหมูกรอบ
แต่ไม่ใช่หมูกรอบธรรมดานะครับ
เพราะมันคือหมูกรอบเงินล้าน
เรียกว่าอร่อยจนหยุดสับไม่ได้
เนื้อนุ่มหนังกรอบรสชาติฟิน
ที่สำคัญเนี่ยแม่ค้ายังแซ่บอีกด้วยนะครับ
เขาขายที่ไหนตามไปดูกันเลย
บุกตามรอยความสวยของแม่ค้าหมูกรอบไปที่บูธหมูกรอบอากง
ต้นตำรับสูตรเด็ดความอร่อยจากฮ่องกง
ที่กรอบนอกนุ่มในอร่อยสุดจนหยุดไม่ได้แบบนี้นี่แหละครับ
หมูกรอบอากงเขาบอกว่ามีดีที่ความหอมแบบกลิ่นกระทะ
พร้อมชูความโดดเด่นด้วยหนังที่ฟูกรอบนอกนุ่มใน
เพราะกรรมวิธีการผลิตของเขาที่ต้มนานกว่าสี่สิบนาที
แถมยังตากข้ามวันข้ามคืนอีกด้วยนะ
เพื่อให้ได้เนื้อที่อร่อย
ส่วนความแตกต่างจากร้านอื่นเป็นยังไง
ต้องไปถามแม่ค้าสุดแซ่บสองสาวคู่นี้กันสักหน่อยล่ะครับ
ค่ะความแตกต่างจากร้านอื่นนะคะ
เวลาชิมแล้วเนี่ยจะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของกระทะค่ะ
ทำไมช่างน่ากินอย่างนี้ล่ะครับ
หมายถึงหมูกรอบนะครับแหมแม่ค้าสองสาวสุดแซ่บบอกสูตรเคล็ดลับความอร่อยกันแล้ว
การันตีด้วยยอดขายกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ใครอยากลองลิ้มชิมรสลองโทรไปสอบถามกันได้ที่เบอร์
นย์ หก ห้า แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า รับประกันหมูกรอบอร่อย แม่ค้าก็แซ่บ
เพราะนี่คือหมูกรอบอากงจ้า
หมูกรอบอากงอะน่ากินจัง
กดเลขไม่ทันเลยจะโทรไปสั่งโทรแล้ว
อ้าวแล้วตอนนี้ยังไงเนี่ยเห็นบอกว่า

คุณชักช้าไม่ทันการ
อยู่ในสายกับเราแล้ว อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณป้อ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่ตองพี่อา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้อครับ ทำไมเสียงเปลี่ยนนะคุณชนะ
เสียงเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วครับ เป็นเสียงธรรมชาติเลยครับคุณพ่อครับ
คุณป้อค่ะหมูกรอบอากงเนี่ยเด็ดขนาดไหนไหนขายของหน่อยสิคะ
ของเราก็จะแตกต่างจากที่อื่นค่ะด้วยความที่กรอบนอกนุ่มในค่ะ
แล้วก็สีจะเป็นเหมือนสีทองแบบสีเหลืองอร่ามค่ะ ครับ
สีทองเหลืองอร่ามแล้วก็มีความขาวของเนื้อหมูใช่ไหม

รอบนอกนุ่มในเห็นว่ามีกลิ่นกระทะด้วยใช่ไหมคะมันเป็นยังไงอะคะ
มันจะเป็นกลิ่นความหอมของ เนื้อหมูอะ ค่ะ คือแตื กต่างจากที่อื่นตรงที่ ว่า อื ม อ ม ค่ะ
สมมุติเราไปกินร้านอื่นพอเราเคี้ยวปุ๊บอะมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นหมูแค่ต้มธรรมดา
แต่ของเรามันจะแบบพอกินแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนต้มมานานแบบเหมือนมันเคี่ยวแล้วมันมีกลิ่นหอม
มีกลิ่นหอมเคี่ยวมานานเอ๊ะคุณป้อครับขอถามหน่อยได้ไหมครับสูตรเนี่ยฮะได้มาจากที่ไหนอะไรยังไง
เห็นบอกว่าเป็นหมูกรอบอากงคือเอามาจากอากงเหรอฮะ
ตอนนี้อากงยังทำอยู่ค่ะ เป็นของอากง ใช่ใช่ค่ะ อ๋อเหรออ๋อเป็นของอากง อากงสอนมา ถูกไหม
คือเป็นของที่บ้านที่บ้านทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็เหมือนมาสืบทอดต่ออีกที
ตอนนี้มีหน้าร้านที่พารากอนชั้นจีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีออกบูธช่วงก่อนวันตรุษจีนโอ้ค่ะ

โอ้โหเรียกว่าเป็นหมูกรอบเงินล้านจริงเลยนะคะ
นี่ต่อยอดธุรกิจกันมากี่รุ่นได้แล้วคะคุณป้อ

รุ่นที่สามแล้วสูตรยังคงเป็นสูตรดั้งเดิม
สูตรอากงอยู่ใช่ไหมคะ?
ความอร่อยของเราก็จะแตกต่างจากที่อื่นแหละ
น่ากินมากครับน่ากินมากเลยครับ
เออเดี๋ยววันหลังเราจะลองสั่งมาทานกันดูนะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อไปอย่างนี้ค่ะ

อยากจะสั่งแบบจำนวนเยอะอย่างนี้
ก็คือ add ไลน์มาทางเบอร์โทรได้ โอ้ได้ครับ ได้ครับ ขอไลน์

เบอร์โทรศัพท์ค่ะทางร้าน

เราก็ขึ้นให้คุณผู้ชมด้านล่างนี้แล้วนะคะ
สำหรับใครสนใจอยากจะสั่ง
สุดท้ายค่ะคุณป้อฝากร้านเลยค่ะเต็มที่เลย
ค่ะก็อยากจะฝากร้านที่ตั้งบูธอยู่ประจำ
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยค่ะ

ค่ะสามารถโทรสั่งได้ตลอด

โอ้โหน่ากินน่าทานมากเลยครับ
เดี๋ยวสั่งไปนะคะวันนี้ขอบคุณคุณป้อนะคะ
ขอบคุณคุณป้อนะครับ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ น่าทานเนาะคุณนะ
หมูกรอบเขาก็ต้องมีสูตรเด็ดมีเคล็ดลับที่แบบว่าเป็นจุดขายสร้างยอดขายได้
โอ้โหเป็นหมูกรอบเงินล้านขนาดนี้
ยิ่งแม่ค้าหน้าติดตามขนาดนี้
ขายดีเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวเชียวเลยนะ
โหวันนี้ดูเสียงอ่อนเสียงหวานนะคุณชนะนะ